อีกหนึ่งที่จังหวัดจันทบุรีเรื่องของกล้วยประหลาดมาอีกแล้วคุณค่ะ
กล้วยประหลาดที่ว่าอาจจะไม่ประหลาดในตลอดข่าวแล้วแต่ก็ต้องพาไปดูหน่อย
เพราะว่ามันออกปลีมากลางต้นเลย
อันนี้ส่วนใหญ่ ถึงแม้ว่ามันจะประหลาดแต่ถ้าดูตลอดข่าวมันจะไม่ประหลาดอีกต่อไป
เพราะว่าใช่เล่าบ่อยมากแต่ถ้าไม่พามาดูก็ไม่ได้
ก็ต้องมาไปกันที่นี่นะคะหมู่สี่ตำบลวันยาวอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
นี่ไงมาแล้วสามตัวเลย
ข้างหลังสอง ข้างหน้าสาม มาเลยพร้อมกับสี่ขา วิ่งมาเลย มาดูนี่นะคะเห็นไหม เออ ใช่ เออ เออ
นี่คือปลีที่มันแทงออกมากลางลำต้นแล้วลำต้นของมันสังเกตว่ามันถูกตัด
เจ้าของบ้านคุณศักดาแก้วเกรดอายุสามสิบห้าปีเขาบอกว่าเดินเล่นอยู่ภายในสวน
เหลือไปเห็นต้นกล้วยลักษณะประหลาดตัดไปแล้วแต่มันไม่ตายแล้วมันก็โตได้
แล้วก็จากการตรวจสอบเนี่ยตรงนี้คือต้นกล้วยน้ำหวา
ที่คุณดูนะลักษณะคือตัดทิ้งไปเกือบถึงโคนถึงต่อเลย
แต่ว่ามันยังไม่ตายและมันก็โผล่ปลีขึ้นมา
ตรงนั้นตรงกลางลำต้นเนี่ยโดยที่ว่าใบมันไม่มีแล้วนะ
แล้วแถมพอมันมีปลีเสร็จมันก็จะออกมาเป็นผลถูกไหม
ออกลูกมาด้วยเรียกได้ว่ากล้วยน้ำวาต้นนี้
เขาใช้คำว่าโกงความตาย

คือชาวบ้านเขาเชื่อว่าอะไรแบบนี้มันคือเหตุการณ์ที่ประหลาด
แล้วมันมักจะมาพร้อมกับเรื่องของโชคลาภ
แต่ทีนี้จะอธิบายให้ฟังว่าต้นกล้วยเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเขาไม่ถึงวาระที่จะตาย
คนตัดมันก็แทงออกใหม่

ทีนี้พอมันจะตายเนี่ยมันก็จะต้องทำอะไร

พอกล้วยมันออกปลีออกผลเสร็จปั๊บ
มันก็จะตายอันนี้เป็นธรรมชาติของต้นกล้วยไง

น่าสงสารจริงแต่ว่าอย่างนี้มันอาจจะแปลก
แต่มันก็อาจจะไม่แปลกก็ได้